สำหรับที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะอุ้ยบรรดามิตรรักแฟนเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ
ยังคงเดินทางเพื่อจะไปขอโชคขอลาบกับแม่พึ่งกันอย่างเนื่องแน่นจริงค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกงวดที่ผ่านมาบางคนก็โชคดีอะ
ได้รางวัลกันไปเนาะมากมายนะคะที่บ้านแม่พึ่งค่ะ
เลขที่สองหนึ่งหนึ่งหมู่สิบตำบลศักดิ์งามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ก็ยังคงมีแฟนเพลงนะคะเดินทางมากราบไหว้แล้วก็มาชมหุ่นขี้พึ่ง
รวมทั้งสิ่งของต่างของใช้ของแม่พึ่งเนี่ยที่สาลาเรือนไทยทั้งสองหลังกันอยู่นะคะ
ก็ยังทยอยเดินทางกันมานะคุณผู้ชมนางบุษกรจิตหารน้องสาวของแม่พึ่งนะคะ
ได้เปิดตู้หุ่นแม่พึ่งให้แฟนเพลงได้เข้าชมแล้วก็ได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดเลย
นี่สร้างความดีใจให้กับแฟนเพลงมากเลยทีเดียวนี่คุณผู้ชมเข้าไปดูกันแบบใกล้แบบนี้
นอกจากนี้ค่ะแฟนเพลงยังขอให้คุณบุษกรเนี่ยจุดธูปจุดธูปขอโชคจากหุ่นแม่พึ่งให้หน่อย
พร้อมทั้งล้วงหายด้วยแล้วแฟนเพลงเนี่ยก็พากันถ่ายรูปเก็บเอาไว้
เพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคนั่นเองจากนั้นนะคะแฟนเพลงเนี่ยก็พากันไปที่หน้าเรือนไทย
เพื่อจะไปจะไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นี่ one stop service แล้วนะจ๊ะ ไป
ซึ่งครั้งนี้นะคะก็มีแฟนเพลงเดินทางมาจากหลายจังหวัดเลยนะคุณผู้ชม
มาทั้งจากชุมพรเอ่ยศรีสะเกดเชียงใหม่กรุงเทพโอ้โหทั่วสารทิศเลยค่ะ
เนื่องจากงวดที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่รู้กันดีทราบกันดีว่าก็มีคนได้โชคลาภจากแม่พึ่งไป

น้องเพชรลูกชายแม่พึ่งเนี่ยเป็นคนนำโชคมาให้ล้วงหายไปใช่ไหมล่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งกันไปเลยอะสำหรับคนที่ได้โชคได้ลาบอะ
หลายคนก็เลยหวังว่าการมาครั้งนี้โชคจะเป็นของฉันบ้าง
นอกจากนี้นะคะคุณบุษกรก็เปิดเผยว่าคือจริงๆมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว
ขณะที่นั่งคุยอยู่กับเจ้าของเครื่องไฟขยายเสียงอะค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆนั่งอยู่อีก สองสาม คนใต้ต้นมะม่วงติดกับศาลาเรือนไทย
จู่เนี่ยนะ มีเหรียญห้าบาทตกลงมาจากยอดมะม่วง ลงมาไปโดนใกล้ๆปากของเจ้าของเครื่องไฟขยายเสียง ฮะ

ตรงนี้แหละนั่งคุยกันอยู่ใต้ต้นมะม่วงต้นนี้แล้วก็หล่นลงมาปุ๊บตัวเองก็เลยเงยหน้าขึ้นมามองที่ยอดมะ
วงก็เห็นเหรียญห้าเนี่ยตกลงมาจากยอดมะม่วงอีกหนึ่งเหรียญเป็นสองเหรียญอะตกลงมากลางวงที่คุยกันเลย

เขาบอกแบบนี้นะคะก็เจ้าของเครื่องไฟขยายเสียงเนี่ย
ก็ขอเหรียญห้าทั้งสองเหรียญกลับไปบ้าน

มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม